เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้หน่อย เป็นข่าวมาในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ย สามสี่ วันนะครับ
แต่ความจริงแล้วถ้าจะพูดกันจริงเนี่ยมันต้องย้อนไปตั้งแต่คดีกราดยิงที่โคราช

เราไม่ได้ต้องการจะไปลื้อฟื้นคดีไม่ได้ต้องการพูดถึงความรุนแรงอะไรที่เกิดขึ้น
แต่เหตุกราดยิงที่โคราชหรือเหตุรุนแรงที่หนองบัวลำพู
เราเคยคุยกันเรื่องการถอดบทเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุขึ้นอีก
ซึ่งกรณีที่โคราชเนี่ยกรณีของจ่าคลั่งเนี่ย
ตอนนั้นมีการสืบสวนหามูลเหตุ พบว่าคือเรื่องของการไปกู้เงินสวัสดิการ
เพื่อสร้างบ้าน แล้วมันมีเงินทอน เชื่อไหมฮะเหตุการณ์ผ่านมาตั้งแต่หก
จนถึงปัจจุบันเรื่องนี้มันยังไม่จบมันยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่
และ อนาคต มันจะส่งผลอะไรหรือเปล่าถ้าเกิด ไม่สามารถหาทางออก
ให้มันจบตรงนี้ได้ มีผู้ที่เขาเป็นผู้เสียหายเขาอยากเปิดปากเปิดความจริง
เขาไปร้องขอความช่วยเหลือกับทนายภัยศาลเรืองฤทธิ์ แต่มันต้องคุยกันต่อนะฮะ
เมื่อวานความจริงเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบก ท่านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้
ท่านออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้ว
แต่เดี๋ยววันนี้เราคุยรายละเอียดกันหน่อยนะฮะ

แล้วก็มีพี่เบิร์ตกับพี่ก้อยนะ
อีกสองท่านนี่เป็นผู้ประกอบการนะครับที่รับสร้างบ้านแล้วมีทหารกู้เงินสวัสดิการมาแล้วก็มาสร้างบ้าน
ทั้งสี่ท่านอยู่กับผมที่นี่ครับสวัสดีทั้งสี่ท่านครับ

ทนายภัยศาลความจริงตามเรื่องนี้มาตลอดเลย ตามมานานแล้วฮะ
ตามมานานแล้วด้วย แม่ ไม่รู้จะเริ่มยังไงก่อนเท่าที่ฟังเนี่ยเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่เนี่ย
เรื่องราวมันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์หลายส่วนนะฮะแต่วันนี้มันมีความคืบหน้าที่คงต้องคุยกัน
สืบเนื่องมาจากการตรวจสอบของทางกองทัพบกล่าสุดท่านผบทบก็ให้สัมภาษณ์
ผู้ประกอบการขายบ้านให้กำลังพลทหารค่ะ ค่ะ ขายบ้าน ให้กำลังพลทหาร
ใช่ค่ะ พี่เบิร์ตก็เหมือนกันใช่ไหม อ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ใช่ค่ะ
ก็คือ มีทหารกู้เงินกับ ทาง กรมสวัสดิการ
กรมสวัสดิการทหารบก เฉลี่ยแล้วก็คือคนละประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาท ใช่ค่ะ
ค่ะ ทีนี้หนึ่งล้านห้าแสนบาทเนี่ยเขาจะมีเรื่องของเงินทอน
คือให้กับผู้ประกอบการอย่างพี่เบิร์ตกับพี่ก้อยเนี่ยจะได้หนึ่งล้าน
ก็คือเป็นค่าบ้าน ค่ะ ค่าบ้าน นะแล้วห้าแสนเนี่ย
จะให้กับทหารที่เข้าไปกู้ที่เข้าไปกู้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ
มันมีเรื่องของ เงินทอนและ เงินทอนค่ะ บ้านไม่แบบสาธุปโภคไม่ครบ
และค่าหัวคิว แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือค่าธรรมเนียมกองทัพบกห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมกองทัพบก ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เขาใช้คำว่าค่าธรรมเนียมกองทัพบก อ่าเดี๋ยวเล่าปัญหาของของทางพี่ก้อย แน่นอนค่ะ
ของพี่ก้อยเห็นบอกตอนนี้เป็นหนี้เท่าไหร่นะ โอ้โหเยอะค่ะ
สามสิบสี่สิบล้านเลยค่ะหนี้ตอนนี้เพราะว่าถูกนายพลอมเงินค่ะรอบนี้ อืม
รอบนี้นายพลสำหรับก้อยนะคะออกมาครั้งนี้เนี่ยกะจะมารายการนี้เปิดปากหมดเลย
คือนายพลอมเงินค่ะ อมเงินค่ะ ถูกต้องค่ะ นายพล อมเงิน อ้าวยังไง
ในในไล่หน่อยยังไง ค่ะอ่าต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผบทบมากมากนะคะ
ที่ทำให้หนูเนี่ย แม่บ้านทหารบกกล้าที่จะออก จาก การเป็นแม่บ้านทหารบกณ
วันนี้รายการนี้นะคะวันนี้หนูขอลาออกจากการเป็นแม่บ้านทหารบกค่ะ
ยังไงพี่ก้อยก็คือลาออกจากการเป็นแม่บ้านฐานบก
หมายถึงหนู จะเปิดปากว่าที่ท่านบอกว่า เป็นเรื่องส่วนตัว นะคะ
อันนี้เนี่ยหนูยอมรับค่ะ
ว่าเรื่องส่วนตัว นะคะยอมรับ ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ในเรื่องส่วนตัว จะบอกว่า มันที่ท่านบอกว่าจบไปแล้วนั้นอะ
เพราะท่านจ่ายให้หนูมาสิบห้าล้านไงคะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้นะพี่ก้อยนะ เดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมกับทางท่าน
ผบทบหรือว่าทางกองทัพบกด้วยผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวานนี้ท่านให้สัมภาษณ์ว่าอย่างนี้
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องที่ว่ามีผู้ประกอบการได้รับความเสียหาย
หรือว่ามีทหารชั้นผู้น้อยไปกู้เงินสวัสดิการจากกรมสวัสดิการทหารบก
มาซื้อบ้านแล้วไม่ได้เงินทอนตามที่ว่าตกลงกันไว้กู้ล้านห้าต้องได้เงินห้าแสน
อีกล้านหนึ่งไปจ่ายให้กับบริษัทบ้านที่สร้างบ้านเนี่ย ท่านบอกว่า
จากการสอบสวนของกองทัพบกแล้วพบว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคล ไม่ใช่องค์กรหรือหน่วยงานเป็นผู้กระทำ ค่ะ
ถ้ามีผู้ได้รับผลกระทบก็ไปร้องเรียนกับปปชได้ หรือถ้ามีผู้ประกอบการมีรายชื่อผู้เสียหาย
หรือว่ารายชื่อคนที่ได้ผลประโยชน์จากการหักหัวคิวตรงนี้เนี่ย ก็เอาไปฟ้องร้องดำเนินคดีทางกฎหมายได้
กองทัพบกจะได้ใช้โอกาสนี้ในการไปชี้แจงหรือว่าไปดำเนินการอะไรก็ว่ากันไป
แต่ในส่วนของกำลังพลที่เคยมีปัญหาตรงนี้เนี่ยทางกองทัพบกได้จัดการไปแล้วดำเนินการไปแล้ว
และโครงการนี้สวัสดิการตรงนี้เนี่ยได้สั่งยุติไปแล้วตั้งแต่เกิดเหตุ
จากครั่งที่โคราช เมื่อ แปด เก้ากุมภาหกสาม อ่าพี่พี่ก้อยบอก ค่ะ ต้องค่ะ
พอได้ยินอย่างนี้ ขอลาออกจากการเป็นแม่บ้านกองทัพบก ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะเป็นภรรยาทหารใช่ไหม ถูกต้องและเป็นผู้กู้ด้วยค่ะ
ผู้กู้ในโครงการนี้ด้วย ถูกต้องค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นหนี้อยู่ค่ะ
สามีก็อยากจะลาออกแต่ไม่มีเงินจ่ายหนี้ให้กรมสวัสดิการกองทัพบกค่ะ
เพราะท่านนายพลอมเงินหนูไปหมดแล้วค่ะ ในกรณีของพี่ก้อยเนี่ยก็คือ
มีทหารกู้เงิน ทหารมากู้เงินกับกรมสวัสดิการทหารบก
เพื่อที่จะมาจ่ายเงินค่าบ้านก้อยค่ะ ซึ่งปกติเขาจะต้องได้เงินมา
แล้วเอามาให้ค่าบ้านพี่ก้อย หนึ่งล้าน ถูกต้องค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนบาท
แล้วก็ก้อยก็ทอนให้กำลังพลไปสี่แสนห้าแสนสามแสนแล้วแต่ข้อตกลงระหว่างก้อยกับกำลังพลค่ะ
อันนี้ยอมรับว่ามันเป็นข้อตกลงระหว่างกำลังพลที่กู้กับพี่ก้อย ถูกต้องค่ะ
แต่ของพี่ก้อยเนี่ยที่ผมฟังมาคุยกันมาก่อนเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็คือ ทหารคนที่กู้ ไม่ได้เงินเพราะ เขาจะให้เงินผ่านทาง เจ้าหน้าที่ทหารที่เป็นคนดูแลเรื่องเงิน ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วให้พี่ก้อยมารับเช็ค มารับเงินตรงตรงเขาใช่ไหม
เขาก็จะโอนเงินค่าบ้านมาให้ก้อยค่ะแล้วก็ให้ก้อยน่ะโอนค่า ห้าเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมกองทัพบก
ไปให้เจ้าหน้าที่ในกรมสวัสดิการอีกค่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เจ็ดหมื่นกว่าประมาณ เจ็ดหมื่นห้า
แล้วก็ค่ากรรมการตรวจหลักทรัพย์อีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ แต่ในขณะเดียวกันทหารคนนั้นเนี่ยที่มากู้ซื้อบ้านเนี่ย
ค่ะ จ่ายเลยค่ะ คือ ในสี่ร้อยเก้าคนนะคะ พี่ก้อยก็เลยเคลียร์ด้วยกัน จ่ายห้าแสนให้เลย อ่า
ของโครงการก้อยพัศนีนะคะเท่าไหร่นะกี่คนนะสี่ร้อยเก้าคนสี่ร้อยเก้าคน
มันมันไม่ใช่เฉพาะบ้านเป็นหลังนะคะอ่าพี่ภาคภูมิค่ะมันเป็นที่ดินเปล่าด้วยอืม
แต่ในที่ดินเปล่าหรือบ้านแล้วแต่ตามชั้นยศทหารที่กู้นะคะ
ก็คือพลอาสาถึงจ่ากู้บ้านได้ล้านห้านะคะก็คือพลอาสาถึงจ่า
ร้อยตีร้อยโทกู้ได้สองล้านนะคะอย่างแฟนก้อยเนี่ยตอนกู้อะสามล้านเพราะ
สามีก้อยกู้ร่วมกับก้อยค่ะหลังโฉนดเป็นชื่อก้อยค่ะ
เอาเป็นว่าในส่วนของของบริษัทของพี่ก้อยเนี่ย
ทหารสี่ร้อยกว่าคนเนี่ยค่ะจะกู้คนละเท่าไหร่ไม่รู้ ใช่ถูกต้องค่ะ
แต่พี่ก้อย เอาเงินทอนส่วนต่างจ่ายเขาหมดเลย
จ่ายวันนั้นด้วยค่ะจ่ายคือหลังโฉนด เพื่อรอไปรับเงินก้อน
ก้อนจริงจากทางต้นสังกัดเขา ถูกต้องค่ะถูกต้องเลยนี่ถูกต้องเลย
แล้วปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ เขาไม่จ่ายตังค์ก้อยไงคะ
เขาไม่จ่ายในวันที่ซื้อขายถ้าคุณทำถูกต้อง
คุณต้องจ่ายก้อยในวันซื้อขายยื่นหมูยื่นแมว
แต่ทีนี้อะโฉนดหลังโฉนดมันจะเห็นชัดเจนหมดหลักฐานนะคะว่า
ในการซื้อขายเนี่ยมันต้องทำวันเดียวกันกับวันที่จำนอง
จำนองนั่นหมายถึงกำลังพลเนี่ยไปเอาเงินสวัสดิการนะคะ
ที่พวกคุณนายพลทั้งหลายบอกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขของท่านนั่นแหละค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่สุขแล้ว แล้วเงินมันหายไปไปตอนไหน
ทนายภัยศาลเงินมัน คืออย่างนี้กระบวนการตามคำกล่าวอ้างผู้เสียหายเนี่ย
โดยหลักเนี่ยกำลังพลไปกู้กับกรมสวัสดิการเนี่ยนะครับ
กรมสวัสดิการมีหน้าที่ไปตรวจทรัพย์นะฮะ
พอตรวจทรัพย์เสร็จเนี่ยเขาจะต้องออกเช็คให้กำลังพลนะฮะ
มาเซ็นรับแล้วไปออกเช็คแล้วก็ต้องมีการยื่นหมูยื่นแมวระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
แต่กระบวนการตามพยานหลักฐานที่เรามีคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายเนี่ย
ก็คือว่า ในส่วนของคุณก้อยนะฮะก็คือว่าเงินที่ออกไปเนี่ยนะฮะ
ก็มีการโอนออกกันเองโดยประจักษ์พยานเราเนี่ยแหละนะครับ
พยานเราเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือว่ามาเข้าบัญชี กำลังพลที่ทำบัญชีก่อน
เสร็จแล้วค่อยมาให้ผู้ประกอบการทีนี้มันเป็นเรื่องซ้อนด้วยนะจริงอยากจะพูดจริงเรื่องนี้ไม่ได้เคยเปิดประเด็นเลยนะ
ยังไงฮะ คือจริงจริงเขาต้องยื่นกันตรงนั้น
กลายเป็นว่าตัวของคุณพัศนีเนี่ยต้องเอาเงินทอนให้กำลังพลก่อน
คือตัวเองยังไม่ได้อะไรเลยไม่ได้รับเงินอะไรเลย
ทหารมีหน้าที่มารับเงินทอนที่วันจำนองที่ดินนะครับสามแสนสี่แสนแล้วแต่ตกลง
แล้วตัวเองก็ต้องรอเงินที่เขาโอนมาให้ มันมันมันผิดวิธีมันผิดขั้นตอนแล้ว
แต่ประเด็นตรงนั้นไม่เท่าไหร่อีกมันมีการให้กู้กันเองอีก
ที่ทางท่านผบพยายามพูดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเดี๋ยวจะได้อธิบายตรงนี้ว่าท่านอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
เรื่องส่วนตัวคืออะไรคุณทิ้งแก็บเวลาไปตามคำกล่าวอ้างผู้เสียหายเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เดือนหนึ่งเพื่อจะรอเงินบ้านที่จะต้องได้เงินจากสวัสดิการนะครับ
เขาถอนกันมาเองแล้วมาเก็บไว้ที่เสมียนบัญชีคนหนึ่งนี่แหละเสร็จแล้วเขาก็หักไว้เบ็ดเสร็จเลย
เปอร์เซ็นต์เรียกว่าห้าเปอร์เซ็นค่าธรรมเนียมกองทัพบกเนี่ย แล้วก็บอกคุณก้อยว่าต้องเอาเงินไปจ่าย
ทหารโทษทีทหารเราเหล่านี้คุณก้อยควักเงินตัวเองก่อน
พอไม่มีปุ๊บก็ต้องไปกู้เขาเขาก็ให้กู้ทีสิบล้านสิบห้าล้าน
ดอกซ้ำดอกด้วยพอได้ดอกซ้ำดอกเสร็จปุ๊บค่อยมาให้
ไอ้เรื่องมันพีคอยู่ตรงนี้ผมว่าวันนี้พยายามจะมาพูดประเด็นที่ว่า
ต้องขอความเมตตาท่านผบทบนะครับต้องขอบพระคุณท่านนะครับ
ที่ที่พูดเรื่องนี้จะได้ทำให้เข้าใจได้ถูกต้องตรงกัน
ว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวมันเป็นเรื่ององค์กรเพราะว่า
อันนี้ต้องอธิบายเพราะว่าอะไรคือกำลังพลที่เดือดร้อนเนี่ย
มันไม่ใช่แค่ของคุณก้อยสี่ร้อยเก้าลายเนี่ยคุณคุณเบิร์ตเนี่ย
สองร้อยสิบเอ็ดรายผู้ประกอบการยี่สิบแปดคนถึงสามสิบคนเนี่ย
รวมทหารทั้งประเทศเนี่ยผมว่ามันถึงพันลายเพราะบางคนเนี่ย
เขาเอาโครงการคุณก้อยไปแอบอ้างคุณก้อยเขาจ่ายหมดแต่คนอื่นเอา
ครงการแอบอ้างกำลังพลคิดว่าเป็นคุณก้อยเนี่ยอมไป
คือพี่ก้อยเนี่ยโดนสองเด้งโดนสองเอากู้เงินมา
ไปจ่ายส่วนต่างเงินทอนให้กับทหารก่อน
คนที่เขาเป็นคนผู้กู้ แต่ว่าทางต้นสังกัดเนี่ย ผู้กู้
ไอ้เงินก้อนเนี่ยยังไม่ให้พี่ก้อย ยังไม่ให้ ค่ะ
แล้วบอกว่าที่ไปกู้กู้มาแล้วต้องไปจ่ายเขาก่อนเนี่ย
มันต้องไปเสียดอกเนี่ย เงินยังไม่ออกก็มากู้ ค่ะ ก็คือ
ก็มากู้เขานี่แหละ ในพลในพันสมัยนั้นนั่นแหละ
หัวหน้าเงินกู้ก็ ใช่ถูก อ่ากู้เขานี่แหละ
เลยต้องเสียดอกให้เขาตรงนี้ด้วย แล้วก็เสียดอกใช่ค่ะ
จะแบงค์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ด้วย ใช่ค่ะแล้วก็
ก้อยอะเซ็นสัญญาเงินกู้กับเขาแล้วก็ให้ก้อยเขียนเช็คของตัวเองอะ
ค้ำเงินกู้ก้อยนะคะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก่อน
โอเค เอาเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยมีหนี้เท่าไหร่ โอ้โหร่วมสี่สิบล้านค่ะ
สี่สิบล้าน ของพี่เบิร์ตก็คล้ายคล้ายกัน ใช่ค่ะ
แต่อาจจะไม่เหมือนกันมากนักเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่ผมก็คุยด้วย
แล้วก็ที่ทนายภัยศาลบอกไว้ด้วยนะว่าความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่
ไม่ใช่เรื่องเล็ก เดี๋ยวสักครู่กลับมานะ

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปแล้วนะฮะ
เงินทอนหักหัวคิวต่างในการกู้สวัสดิการทหารบกนะฮะเพื่อจะไปสร้างบ้าน
ซึ่งโครงการตรงนี้เนี่ยพบทบบอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุที่โคราชกองทัพบกรับทราบ
แล้วก็ สั่งยุติโครงการกู้ยืมออมทรัพย์ข้าราชการกองทัพบกหรืออทบเพื่อการเคหะสงเคราะห์
ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่มันยังมีปัญหามาถึงณขณะนี้ได้อย่างไร
พี่เบิร์ตก็เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการ ผู้รับสร้างบ้านซื้อบ้านให้กับทหารที่เขากู้มา ใช่ค่ะ
รวมรวมทั่วประเทศมีประมาณสามสิบลายสามสิบเจ้า ใช่ไหมพี่เบิร์ตเป็นหนึ่งในนั้น มีอ่าใช่ค่ะ
พี่เบิร์ตจะต่างกับของพี่ก้อยค่ะของพี่เบิร์ตคือยังไงนะ
ของพี่เบิร์ตคือ กำลังพลจ่าสิบเอกใน หน่วยงานกรมสวัสดิการกองทัพบก ครับ
จะมีท่านคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเช็คค่ะ
จะเป็นคนสั่งจ่ายเช็คยังไงก็จะมีสั่งให้กำลังอ่าจ่าสิบเอกคนนี้
ไปขึ้นเงินที่ธนาคาร แล้วก็ได้หักค่าเปอร์เซ็นต์กับค่าธรรมเนียมกองทัพบกไว้
และส่วนที่เหลือเขาถึงจะโอนเข้าบัญชีพี่เบิร์ต
ซึ่งกำลังพลที่ชื่อที่เป็นจ่าสิบเอกคนนี้ ก็ได้เอาเข้าบัญชีตัวเองก่อน
ก่อนที่จะมาโอนเข้าบัญชีพี่เบิร์ต
อย่างเช่นถ้า ลายนี้ล้านห้า ค่ะ เขาจะไปขึ้นเช็ค

เอาเงินเนี่ยไปขึ้นเช็คค่ะแล้วถึงโอนเข้าบัญชีพี่เบิร์ต

กับค่าธรรมเนียมส่วนต่างแล้วเป็นจำนวนอยู่ที่ ตกแสนสองกว่าค่ะ
แสนสองกว่า ไม่เกิน

ของพี่เบิร์ตโดยประมาณแล้วอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดลายเท่าที่มีเอกสารอยู่
สองร้อยสิบเอ็ดลายนี่ถ้าโดนไปคนละแสนสองแสนสองนี่เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย
อ่าประมาณอ่าโดยเฉลี่ยแล้วน่าจะอยู่ประมาณเกือบสามสิบล้านค่ะ
สามสิบล้านอะ แสดงว่านี่สามสิบล้าน
ค่ะ นี่อีกทั้งค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่างต่างนานา
หรือค่าส่วนต่างหนี้อีกสี่สิบล้านที่ว่าเป็นหนี้อยู่
นี่รวมรวมสองแค่สองคนนี้เจ็ดสิบล้าน แค่สองคนนะคะ
แค่สองคนนะค่ะไม่รวมกับทหารเป็นพันคนที่กู้
แล้วบางคนยังไม่ได้บ้าน บางคนบ้านก็ ไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ไหม คำถามทนายถามคือ
อันนี้มันจะเป็นระเบิดเวลาหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวเราไปให้ดูชาร์ตว่ามันเป็น
เรื่องส่วนบุคคลหรือเรื่ององค์กรกันแน่ยังไงฮะยังไง
เดี๋ยวให้ทางคุณก้อยอธิบายเลย อะ ยังไงยังไง ชั้น
นี่ดูได้ใช่ไหมไม่มีชื่อไม่มีพาดพิงอะไรใคร
ไม่มีค่ะไม่มีออกมานี่คือก้อยตั้งใจนะคะทำเองตั้งใจทำเลย
นะคะค่ะพี่พักภูมิค่ะขออนุญาตนะคะท่านผอบทบค่ะ
หนูอยากให้ท่าน ช่วยช่วยดูให้หนูนิดนึงอะนะคะว่า
ได้ไหมคะ ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอ่าให้ช่วยดูนิดนึง
เอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้นเอาไว้ฝั่งนู้น
โอเคค่ะค่ะอยากจะให้ท่านผอบตบทราบนิดนึงอะค่ะ
เผื่อว่า ท่านยังไม่เข้าใจในกระบวนการอมเงินทอนของกำลังพล
และอมเงินค่าบ้านของผู้ประกอบการนะคะ แต่แต่ผบทบท่านให้สัมภาษณ์
ท่านบอกท่านก็ทางกองทัพก็จัดกงจัดการไปแล้วนะทนายภัยศาล มันมี
คนที่เกี่ยวข้องดำเนินการอะไรตั้งแต่ตอนนั้นอะ มันมีทหารหลายนายที่เกี่ยวข้องมีเส้นทางทางการเงินชัดเจน
เดี๋ยวคุณก้อยอธิบายตั้งแต่ขั้นแรกมันเริ่มยังไงไปยังไง ค่ะอ่า
เริ่มต้นเลยนะคะทำไมก้อยถึงได้มั่นใจนะคะก็คือกรมสวัสดิการคนที่ใหญ่สุดเลยคือเจ้ากรมสวัสดิการ
ซึ่งเราไม่รู้คนไหนนะ อ่าไม่ไม่ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะแต่ว่ารู้แต่ว่า
คือที่ได้พูดว่าใหญ่สุดเนี่ยคือเป็นคนอนุมัติไงคะก็เลยต้องต้องต้องพูดว่า
ใหญ่สุดในกรมสวัสดิการนะคะกรมสวัสดิการขึ้นตรงกับกองทัพบกค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอันนี้ผังของโครงการก้อยโครงการเดียวนะคะ
ก็ทำมา โอเคค่ะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยอ่า ไม่ต้องไปบอกปีไม่ต้อง
ใน ชุดนี้ค่ะ เขาเนี่ยออกใบผู้ประกอบการให้ก้อย
นะคะให้ก้อยเนี่ยไปขายบ้านให้ทหาร ถัดมาปุ๊บเนี่ยผอนะคะ
มาปุ๊บเนี่ยเสหัวหน้าเงินกู้นะคะจนมาถึงผู้รับเงิน
ถามคำถามสำคัญว่าทำไมถึงเป็น เรื่องส่วนตัวที่ท่านบอก
อันนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไงคะก้อยบอกว่าอันเนี้ยมันคือ
องค์กรหนึ่งองค์กรของ กองทัพบกค่ะ มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วนตัวน่ะก้อยจบไปแล้วไงคะเรื่องส่วนตัวที่ที่จบไปแล้ว
มานั่งคุยกันตรงนี้เห็นแล้วคือคือมองว่าไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเพราะอะไร
เพราะว่า เงินที่ออกมาเนี่ยทหารทั่วประเทศนะคะ
กู้เงินออมทรัพย์ของตัวเอง แล้วเงินออมทรัพย์ของตัวเองเนี่ย
อนุมัติเลยเนี่ยก็คือท่านเจ้ากรมสวัสดิการ
ถัดมาก็ผอกองการออมทรัพย์ ถัดมาก็เสหัวหน้าเงินกู้นะคะ
แต่แต่แต่เขาก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้นี่ก็
ขอโทษท่านผบทบด้วยนะคะแต่ที่หนูเข้าใจมาตลอดเลยเนี่ย
คือว่าการอนุมัติเงินออมทรัพย์ของทหารเพราะว่าหนูอะมาสองสถานะค่ะ
อย่างที่หนูบอกหนูกู้ด้วยเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องรู้ว่าใครเป็นคนจ่ายเงินให้หนู
ถูกไหมคะพี่ภาคภูมิทีนี้ทำไมถึงจะไปเกี่ยวกับ ท่านนายพลทั้งหลาย
เดี๋ยวหนูอ่านให้ฟังนิดนึงนะคะนิดเดียวยอดเงินให้กู้เป็นเงินสมมุติ
ชื่อนะอย่าไปอ่านชื่อเขานะ ไม่มีชื่อค่ะ ยอดเงิน
อนุมัติอันนี้ของหนูเองยอดเงินให้กู้เป็นเงินหนึ่งล้านห้าแสน
แล้วก็มีเศษนั่นคือประกันอัคคีภัยค่ะ ของหนูเองนี่คือชื่อสามีใช่ไหม
เพราะสามีเป็นทหาร ใช่ค่ะสามีหนูเป็นทหารและกู้ด้วยค่ะอืม
แต่ไม่ใช่สามีหนูกู้คนเดียวนะคะหนูกู้ร่วมกับสามีค่ะ
เพราะว่าเขาให้สิทธิ์ได้ ภรรยาทหาร ใช่ค่ะถูกต้องค่ะกู้ร่วมกัน
ค่ะถูกต้องทีนี้มันจะมีอยู่คีย์เวิร์ดหนึ่งนะคะ
ที่ทำไมถึงต้องเกี่ยวกับท่านนายพล นะคะและมอบให้กรรมการตรวจหลักทรัพย์นั้นแหละค่ะ
ไปรับจำนองทีนี้กรรมการที่ไปตรวจหลักทรัพย์นะคะ
เขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องเช็คตรงนี้กรรมการตรวจหลักทรัพย์เนี่ย
เขาไม่ได้แค่ไปตรวจหลักทรัพย์ กรรมการตรวจหลักทรัพย์เนี่ย
มีอีกหนึ่งหน้าที่ค่ะหน้าที่สำคัญเลยนะคะ
ทั่วประเทศฟังให้หมดเลยนะคะอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือ
เป็นตัวแทนเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก ซึ่ง คำว่าตัวแทนเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก
ต้องเอาเช็คมาจ่ายก้อยค่ะ แล้วต้องเอาเงินของกำลังพลที่กู้
เข้าบัญชีกำลังพลค่ะอย่าลืมว่าก้อยก็เป็นผู้กู้
นะคะก้อยทำไมแฟนก้อยก็ไม่ได้รับเช็คเหมือนกัน
เพราะว่าท่านอมเงินห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านบอกมาตลอด
ค่าธรรมเนียมกองทัพบกแล้วนี่ล่ะคะ
เป็นเรื่องส่วนตัวก็ก้อยบอกอยู่ว่าที่วันนั้นที่ก้อยต้องกลับ
นายภัยศาลอีกรอบนึงที่พาไปที่กรรมาธิการนะคะ
เพื่อภาคภาคประชาชนนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวค่ะ
เรื่องส่วนตัวหนูไม่เคยมาพูดหนูไม่เคยเอามาพูด
ครั้งนี้หนูมาเพื่อที่จะต้องการให้รู้ว่า มันมีขบวนการอุบาททุจริต
คอรัปชั่นเงินของหนูไปเงินของกำลังพล นะคะ
นี่คือหนูชัดเจนค่ะหนูชัดเจนเลย ทนายภัยศาลนั้นเท่ากับว่า
มันมีส่วนถ้าไม่นับเรื่องเงินทอนนะที่ว่าตัวทหารผู้กู้เอง
เขาก็รับรู้แหละว่าเขากู้ล้านห้าแต่บ้านที่ซื้อแค่ล้านหนึ่ง
แล้วจะมีเงินทอนห้าแสนเพื่อจะเอาไปทำอะไรก็ว่ากันไป
จะซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือจะเอาไปใช้อะไรก็ว่ากันไป
แต่มันมีเรื่องค่าธรรมเนียมห้าเปอร์เซ็นต์อืม
จากตรงวงเงินกู้ใช่ไหม ซึ่งซึ่งความจริงมันมันต้องมีไหม ใช่คือตอนนี้
การกู้มันต้องมีค่าธรรมเนียมมันไม่มีมันไม่มีในระเบียบ

เขาเชื่อโดยสุจริตว่ามันมีเพราะว่าเขาไม่เคยได้รับเช็คกับมือตัวเอง
เอาอย่างพี่เบิร์ตเนี่ยพี่เบิร์ตเนี่ยคิดว่าอันนี้มันมี
ห้าเปอร์เซ็นต์คิดว่าคือมันสงสัยเขาคงมีแหละนะอย่างนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ แต่พอตอนหลังมารู้ว่ามันไม่มี
มารู้จักคุณทัศนีค่ะว่าไม่มี
ก็เลยอ้าวแล้วไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์นี้มัน
มันหายไปไหนมันไปอยู่ที่ใครอย่างเงี้หรอ คืออย่างงี้
ผมอธิบายให้ฟังภาพรวมทั้งหมดเนี่ยคือผู้ประกอบการเนี่ย
เขาเข้าใจโดยสุจริตว่าค่าธรรมเนียมกองทัพบกห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
มีอยู่จริงเพราะว่าจากอะไรเราดูนะครับว่า
หนึ่งเวลาเบิกถอนเงินเนี่ยกำลังพลไม่ได้รับเงินเอง
เขาจะหักมาให้ผู้ประกอบการและการหักเนี่ยก็มีการดึงชะลอเวลาด้วย
จนทำให้ผู้ประกอบการเป็นหนี้แล้วก็คำกล่าวอ้างผู้เสียหาย
ก็บอกว่านายพลบางท่านก็มาเสนอเงินให้กู้ในระหว่างรอเงิน
จนเป็นดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยอะไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายเนี่ยวันนี้ผมอยากจะมาอธิบายแล้วก็
อยากมาขอความเมตตาจากท่านผอบทบว่าจริงเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวครับท่าน
มันเป็นเรื่ององค์กรนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมอยากจะพูดในข้อกฎหมายแล้วว่า
ตรงนี้นะครับในขณะที่เจ้าหน้าที่ทุจริตเนี่ยเขาก็ทำการในหน้าที่ในระหว่างดำรงตำแหน่งนะครับ
มันผิดพรบว่าด้วยความผิดของเจ้าที่รัฐทำการละเมิดนะครับซึ่งตรงนี้สามารถฟ้องหน่วยงานได้โดยตรง
เพราะเขาทำการในหน้าที่ไม่ใช่นอกหน้าที่ต่อบุคคลภายนอกนะอันนี้อันนี้หนึ่งข้อที่หนึ่ง
ข้อที่สองเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้จบไปแล้วตั้งแต่ปีหกสามมันเป็นขยะใต้พรมท่าน
อย่างที่พี่ภาคภูมิพูดว่าไม่รู้มันจะเกิดระเบิดเวลาอีกเมื่อไหร่นะครับว่ากำลังพลเนี่ยต้องเข้าใจว่าเงินสามแสนสี่เขาเนี่ยสามแสนสี่แสนมันเยอะเขาเอาไปเรียกครอบครัวเขาแหละแล้วถ้าเขาไม่ได้คนพวกนี้เขาฝึกยุทธวิธีมาถ้าเขามาก่อเหตุกับประชาชนพี่น้องประชาชนอีกใครรับผิดชอบแล้วถามว่าไอ้การลงโทษที่ท่านแถลงแล้วได้จัดการไปแล้วเนี่ยลงโทษโดยการงดบำเหน็จประจำปี ย้ายออกจากตำแหน่งมันเพียงพอหรือไม่กับความเสียหายนะครับเรามีบทเรียนเราถอดมาแล้วที่
เนี่ยมีผู้เสียชีวิตหลายรายนะครับมันเพียงพอต่อการงดบำเหน็จนะครับรายปีหนึ่งปีแล้วก็ออกจากตำแหน่งเพียงเท่านั้นเหรอแล้วตอนนี้ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลในส่วนบุคคลเดี๋ยวผมจะให้ทนายเดโชอธิบายว่าคือเรื่องอะไรเพราะเขารับผิดชอบคดีนี้อยู่แต่ประเด็นผมอยากจะบอกว่า ความเสียหายเนี่ยมันเกิดเป็นขบวนการผมเนี่ยมีรายชื่อ นะครับรายชื่อนะครับ

ส่วนหนึ่งก็คือกำลังพลชั้นผู้น้อยอีกส่วนหนึ่งก็คือประชาชน

ผมเชื่อว่าท่านจะให้ความเป็นธรรม
สุดท้ายขอฝากนิดนึงที่ท่านบอกว่าถ้าเจออะไรคุกคามเนี่ย

โดยท่านเลขารัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่าน ธนกิจนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอ่าโอ เค

นะฮะเห็นบอกถูกคุกคามข่มขู่อะไรด้วยเหรอ
ทางคุณก้อยฮะของผมเริ่มผิดสังเกตเริ่มผิดปกติแล้ว เดี๋ยวสักครู่ฮะ
อีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่อยู่แล้วพี่มาต่อว่าหนูอย่างนี้
หนูเป็นประชาชนนะพี่เป็นข้าราชการพี่กินภาษีของหนูอยู่

นี่เป็นเสียงเสียงพี่ก้อยใช่ไหม ใช่ค่ะ

เพราะว่าอ่าคุยอะไรกันเขามาเขาโทรมาคุยอะไร
ก็คือว่า ไอ้ก้อยโทรไปตามคือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะพี่คะ
คือก้อยร้องเรียนอะสี่ที่เหมือนกันหมดนะคะ
ที่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือกองทัพบก ที่ที่สองเนี่ยกลาโหม นะคะ
ที่ที่สามเนี่ยปปชแล้วที่สุดท้ายเป็นที่พึ่งของก้อยเลยอะ
ก็คือร้องเรียนไปที่กรมนค่ะคือเลขากรมน.
เพราะก้อยไปเห็นในทีวีว่าผอกรมนคือท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ควบอีกตำแหน่งหนึ่งก้อยก็มีความหวังขึ้นมา
คือเนื้อหาการร้องของก้อยอะค่ะสี่ที่หมดเลยนะคะ
คือมันมีทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็ทั้งเรื่อง ทุจริตประพฤติมิชอบ
แต่เรื่องส่วนตัวเนี่ยคือสำหรับก้อยคือมันจบแล้ว
เพราะมันเป็นขบวนการของชั้นศาลนะคะนั่นแหละค่ะ

หัวคงหัวคิวกู้เงินมาจ่ายอะไรไปก่อนไม่ติดใจ ใช่ค่ะ
ว่าเงินของก้อยที่หายไปอะใครเอาไปแล้วก็ของกำลังพลอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะเป็นภรรยาทหารด้วย ใช่เป็นเป็นผู้กู้ด้วยใช่ค่ะ
ทีนี้บอกว่าถูกใครลักษณะโทรมาข่มขู่ใช่ไหม
กี้คือเรื่องกับเรื่องคือที่มาคือเราอะ
ได้หนังสือตอบรับกลับมาหมดแล้วค่ะจากกองทัพบกจากอ่า
แล้วในเสียงเนี่ยคือเขาโทรมาขู่เราใช่ไหม
เราสอบถามไปว่ากรมนที่เดียวที่ยังไม่ได้ส่งหนังสือมาหาเรา
เรื่องในการที่เราร้องเรียนไปเนี่ยค่ะมีกรมอ

แล้วหนูหนูไลน์ไปค่ะหนูไลน์ไปเสร็จแล้วเขาก็โทรมาโทรมาด้วยเสียง
โทรมาแล้วก็ในโทรมาแล้วก็พูดอย่างนี้ค่ะพูดไม่ดีเลยค่ะคืออย่างนี้เลย
ลักษณะแบบนี้นะท่านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐนะครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรและท่านผู้ชมที่เคารพครับ ครับ
ก็ทางทนายภัยศาลแล้วก็ผู้ประกอบการเรื่องบ้านของสวัสดิการของทางกองทัพบก
เคยไปร้องเรียนที่ท่านด้วยใช่ไหมฮะ

ร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรม ทีนี้
เรื่องการคุ้มครองพยาน
อ่าฮะเราเราสามารถที่จะดูแลตรงนี้เขาได้ใช่ไหมครับ
ก็ดูแลครับเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพก็รับเรื่องเอาไปแล้ว
เพราะว่าเป็นไปตามกระบวนการเพราะเนื่องจากมีการ ร้องทุกข์เอาไว้ต่อพนักงานสอบสวน
แล้วก็มีบุคคลมาข่มขู่นะครับ
ก็เราก็เราก็รับเรื่องไว้ตามขั้นตอนที่กระทรวงยุติธรรมต้องดำเนินการอยู่นะครับ
ครับ คือพอเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีกองทัพอะไรด้วยตรงนี้เนี่ยหนักใจไหมฮะท่าน
ก็ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ไม่ไม่หนักใจนะครับเพราะว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ยืนยันมาว่า
ในหน่วยงานนี้ไม่มีเรื่องของการเรียกเก็บเงินจำนวนดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นสิ่งที่มันเป็นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคล ดังนั้นเมื่อเป็นตัวบุคคลแล้วเนี่ยนะครับ
ใครที่ได้รับความเสียหายโดยหลักกฎหมายก็อาจจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ
เพื่อจะได้เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของใครเป็นคนที่ดำเนินการในการเรียกรับเงินดังกล่าวตรงนี้นะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นไปเรื่องมันมีแนวทางในในทางกฎหมายอยู่แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ทนายไพศาลก็คงจะ ทราบแนวทางที่ควรจะ ควรจะดำเนินการนะครับ ครับ อ่า
ทนายภัยศาลต้องขอคุ้มครองพยานอะไรไม่ได้เห็นบอกมีคนโทรมาเตือนเยอะเหลือเกิน
อยากฝากท่านเลขาเพราะว่าพอดีท่านผบทบท่านให้สัมภาษณ์นักข่าวว่า ถ้าทราบว่ามีทหารท่านไหนคุกคามเนี่ยให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ให้บอกมายังท่านท่านจะคุ้มครองความปลอดภัยนะฮะก็ ครับ
ผมก็ฝากฝากฝากให้คุ้มครองผมด้วยนะครับท่านเลขายุติธรรมฮะ
ครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลหรอกครับทนายไพศาลครับเพราะว่าท่านทนายไพศาลก็ทำในเรื่องที่มันมันถูกต้องนะครับ
ดังนั้นเนี่ยหากว่าใครก็ตามเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานใดเนี่ยมันก็มันก็ย่อมอาจจะต้องมีคนที่ ไม่ตรงไปตรงมาเกิดขึ้นได้นะครับ
ผมไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นหน่วยงานของทหารอย่างเดียวเท่านั้นนะครับมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย นะครับส่วนเรื่องการที่ใครคิดว่าจะมาข่มขู่หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับครับ
ช่องทางของกฎหมายมันก็มันก็มีอยู่แล้วนะครับเช่นว่าไปร้องทุกข์เอาไว้ที่พนักงาน สอบสวนแล้วก็แจ้งมาที่กระทรวงยุติธรรมเราก็ดำเนินการตามนี้อยู่แล้ว ครับ ครับอ่า ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านธนกิจครับขอบพระคุณนะครับท่านครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ ท่านก็ให้คำยืนยันนะ ทนายเดโชหน่อย เข้ามาดูตรงตรงไหนครับยินดีครับ
ตัวอย่างที่ท่านผบทบชี้แจงเดี๋ยวให้เดโชเขาอธิบาย
ครับอ่าสืบเนื่องมาจากที่ผมได้รับฟังจากการให้สัมภาษณ์ของท่านผบทบนะครับ

การที่คุณคุณก้อยเนี่ยขอไปร้องเรียนเรื่องห้าเปอร์เซ็นต์อะไรต่างเนี่ย
เรื่องส่วนตัวกับเรื่องที่ร้องเรียนคนละส่วนกัน
เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินแล้วผิดนัดชำระ

ประมาณร่วมๆห้าสิบคนเนี่ยได้ปรึกษากันดูเนี่ย

ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละมันเป็นการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ

และหน่วยงานของรัฐปฏิเสธไม่ได้ครับจะต้องรับผิดชอบในการ

ครับผมเพราะฉะนั้นการที่ท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนส่วนบุคคล
ผมว่าท่านยังเข้าใจคาดเคลื่อนอยู่ตรงนี้
ต้องแยกสองสองประเด็นให้ออกนะครับ
เขาร้องเรียนไม่ได้ร้องเรียนเรื่องสัญญากู้ที่ผิด
แต่โรงเรียนเพราะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินถอด ที่เขาเอาไป

คือความจริงวันนี้เราพยายามติดต่อทาง กองทัพนะฮะ
แต่ว่าท่านท่านยังไม่สะดวกกัน
ถ้าสะดวกจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเราก็ยินดีนะครับ

แต่ว่าถ้าฟังจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะสรุปได้สักสองสามส่วน

ผมเชื่อว่าในยุคท่านที่เป็นพบทบเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมแก่
กำลังพลนะครับชั้นผู้น้อยนะฮะท่านต้องเข้าใจว่าการกู้ของเขาเนี่ย
เขาต้องแบกรับภาระหนี้สินเนี่ยนะครับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ย
เขายังไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับผมห่วงเรื่องนี้เหลือเกิน
ผมถึงกล้าออกมาเปิดหน้าเพราะว่ากำลังพลเหล่านี้ฝึกยุทธวิธี
ถ้าอันนี้มันเป็นขยะซุกใต้พรมตั้งแต่ปีหกสามถ้าเขาไปก่อเหตุอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย
ผมไม่อยากให้เกิดเห็นเหตุแบบนี้อีกนะครับผมไม่อยากพูดถึงความรุนแรงใด
คือประชาชนไม่ควรจะต้องมารับเรื่องผลกระทบแบบนี้วันนี้เป็นการป้องปามก่อนนะครับ
มันเป็นระเบิดเวลาเพราะถ้าถึงในอนาคตเนี่ย
ถ้าเกิดขึ้นมามาเป็นวัวหายล้อมคอกเนี่ยคงไม่ทำอยากจะฝากท่านผอบอนะครับ
ท่านบอกว่าถ้าทราบว่าคนไหนไปคุกคามเนี่ยผมขอที่คลิปวีดีโอที่เคยออกไปในสื่อเนี่ย
ว่ามีชายท่านหนึ่งมาแย่งนะครับเอ่อ เอกสารกับคุณก้อยเนี่ย
อยากให้ตรวจสอบก่อนว่าชายท่านนั้นเป็นใครเป็นเจ้าที่หรือไม่นะครับ
ปัจจุบันถ้าเป็นเจ้าที่สมมุติว่าเป็นจริงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอะไรยศอะไรนะครับ
แล้วก็ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้เรา
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอยากให้ตั้งคณะกรรมการนะครับ
ขึ้นมาเยียวยากำลังพลนะครับที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ในหลายส่วนนะครับ
เรามาช่วยกันผมเชื่อว่าท่านผบในยุคท่านเนี่ย
จะให้ความเป็นธรรมกับกำลังพลชั้นผู้น้อยนะครับมาช่วยกันเยียวยากำลังพลชั้นผู้น้อยนะครับ
ไม่ให้เขาเกิดความกดดันไปก่อเหตุอะไรที่จะเกิดกับพี่น้องประชาชนอีกแล้วก็ในส่วนผู้ประกอบการ
สุดท้ายเนี่ยผมเชื่อนะครับว่าท่านจะอนุญาตให้ผมเนี่ย
เข้าพบและนำพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดเนี่ยเข้าไปให้ท่านดูด้วยตัวเอง
ผมเคารพท่านมากนะผมบอกวันที่ท่านขึ้นมาเป็นผบทบ.
ผมก็รู้ผมดีใจมากผมไม่เคยเป็นปฏิปักต่อกองทัพ
อยากจะให้ท่านเข้าใจตรงนี้ผมกราบท่านไว้ตรงนี้
ผมเคยเป็นอดีตพลทหารอยู่สหกองพันสหารสารวัตรที่สิบเอ็ดนะครับ
ผมเชื่อในเกียรติของทหารและเครื่องแบบของทหารขอบพระคุณครับท่าน
ภาพกล้องวงจรปิดหน้าลิฟต์นั่นใครอะพี่ก้อยเหรอ

มีอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมฮะเวลาผมจะหมดแล้ว ค่ะ
ก็ อยากจะฝากบอกถึงนะคะทุกภาคส่วนนะคะอยากจะให้ช่วย เรื่องนี้ด้วยนะคะ
อย่าให้เงียบแล้วก็อยากฝากบอกใน ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่ได้อยู่ผักในรวยไร
อยากให้ ประธานสภา ลุง ชวนหลีกภัยช่วยก้อยกันค่ะคุณชวน หลีกภัย

ก็บอกอยู่ว่ามีการทุจริตจริง

แล้วก็มีให้กำลังพล กู้เงินจากหนี้จริง
ลุงชวนช่วยก้อยกันนะ

กันก็อยากรู้ว่าความยุติธรรมในโลกเนี้ย
ขอบคุณ ท่านธนกิจท่าน
ธนกิจจิตอารีรัตน์ที่

ทนายจะนำผู้เสียหายทั้งหมดนะครับ
ไปยื่นกรรมาธิการที่สภานะครับ

แล้วก็พยานหลักฐานที่เพิ่งเปิดครั้งแรกในเปิดปากเนี่ย

กรรมธิการปปชใช่ไหม ท่านเสรีพิสุทธิ์ อ่าคือท่าน เสรีครับครับ
เดี๋ยวสัปดาห์จะแจ้งอีกทีในหมายว่าวันไหนนะฮะ

ที่ติดใจคือไม่ใช่แค่เรื่องแค่เงินทงเงินทอน

หักไปให้ใคร แล้วหักไปไหนยังไง

ท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

หน้าบ่ายสามครึ่งนะฮะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี